คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
อันนี้เป็นหมอที่ปะทะคารมกับญาติของคนไข้นะฮะ
คือย่าคนไข้บอกว่าพาคุณยายไปรักษาที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าไม่สามารถจ่ายยาได้
เนื่องจากว่าข้อมูลคนไข้หายออกไปจากระบบ
เนื่องจากว่าไฟช็อตอีกทีนึงนะฮะ
ข้อมูลหายไปโรงพยาบาลก็จ่ายยาไม่ได้
ทางคนไข้ก็ต้องไปเอากลับบ้านไปเอาซองยามาให้ทางโรงพยาบาลดู
ก็ยังจ่ายไม่ได้เดี๋ยวลองไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยฮะ
เคยสั่งไปล่ะคะ มันคืออะไร ห้องเนี้ยสั่ง เดี๋ยวนะทุกคนนี้เป็นอะไรคะ โกรธอะไรโกรธอะไรหมอ เป็นลูกค่ะ ไม่ไม่โกรธค่ะเพราะจะให้ยายกลับไปเอายาที่บ้านเนี้ยโกรธ เนี่ยกลับไปเอายาที่บ้านนะ เอายามาเป็นตัวอย่างเอามาแล้วไม่โกรธสิคะแม่อายุเท่าไหร่ให้นั่งรถไปรถมา งั้นเดี๋ยวรบกวนไปตรวจกับหมออีกท่านนึงแล้วกันค่ะ อ้าวหมอไล่คนไข้เลย
นี่ครับเป็นการประทะคารมกันนะฮะ

เดี๋ยวเอาฝั่งของญาติคนไข้ก่อนนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่โรงพยาบาลแถวบางบัวทองนนทบุรีนะครับ
คุณลำดวนเนี่ยเป็นหลานสาวของคุณยายเอาคลิปมาแชร์บอกว่า
พาคุณยายครับไปหาหมอรักษาโรคเบาหวานตามนัดเลยนะครับ
ไปรับยาอะไรต่างพอรับบัตรคิวไปเจาะเลือด
จากนั้นก็โอเคคุณยายไปหาหมอคุณยายเนี่ยออกมาบอกว่า
ประวัติคนไข้หายหมอจ่ายยาให้ไม่ได้
ต้องเอาเอกสารไปยื่นที่เพศรัชกรพอไปยื่นเพศสัตว์ครับ
ก็จ่ายยาให้ไม่ได้อีกคุณยายก็ต้องไปเอาซองยามาให้ดู
จึงจะจ่ายยาได้ตนก็เลยอ่าทีนี้ต้องพายายกลับบ้านแล้วฮะ
ไปเอาซองยาแล้วกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
เอาซองยาให้เพศัตริย์เนี่ยสามชนิดส่วนอีกชนิดนึงครับ
คุณยายกินยาหมดแล้วซองก็ทิ้งไปฮะเพศัตริย์ก็เลยจ่ายยาให้ไม่ได้อีกคราวนี้
เพราะไม่รู้ว่าไอ้ชนิดที่ทิ้งซองไปแล้วนั้นมันคือชนิดอะไร
ตนก็เลยโมโหนะทีนี้ขอให้โรงพยาบาลไปหาคนมาอธิบายซิว่าทำไมโรงพยาบาล
ถึงไม่รู้ว่าจะจ่ายยาอะไรจะให้คนแก่เนี่ยนะครับ
กลับไปเอาซองยาโอ้โหก็ลำบากนะครับคุณยายก็ป่วยด้วยนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีใครอยู่เพราะเป็นวันหยุดนะครับ
ให้ยายยื่นเอกสารใหม่เพื่อรอพบหมอพอได้เจอหมอครับ
หมอก็จ่ายยาให้ไม่ได้เพราะไม่รู้ว่ายายกินยาตัวไหนอยู่บ้าน
หมอบอกว่าจะจ่ายยามั่วไม่ได้ตนก็งงนะครับ
เพราะว่าหมอเจาะเลือดไปตรวจแล้วทำไมไม่รู้ว่ายายป่วยอะไร
แล้วก็หมอให้กลับบ้านนะครับแล้วค่อยมาเอายาทีหลัง
ก็เลยอยากให้โรงพยาบาลตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุง
ในส่วนของการดูแลคนไข้ขณะเดียวกันเนี่ยทางผู้สื่อข่าวคุณผู้ชมครับ
ก็ไปหาทางคุณยายนะครับบอกว่าตนป่วยครับ
เบาหวานความดันนะฮะเดินไม่ค่อยสะดวกครับต้องใช้ไม้เท้า
วันเกิดเหตุไปเช็คเบาหวาน ไม่เจอหมอที่เคยตรวจ
ไปเจอหมออีกคนตรวจก็ไม่ได้บอกว่า
น้ำตาลขึ้นนะครับไม่ได้มีการไปดูคอมเลยไม่เหมือนหมอคนเก่าเลย
นะครับแล้วก็ให้บัตรไปห้องเบอร์สี่พอไปหาเพศัตริย์ก็บอกว่า
ไม่มีข้อมูลยาระบบล่มพอกลับไปเอายาก็ยังจ่ายยาไม่ได้อีก
ก็เหมือนกับที่หลานเล่าเลยนะครับนี่คุณยายป่วยด้วยนะ
แล้วก็เสียเวลาไปมาในหลายรอบนะครับอะเดี๋ยวลองฟังเสียง
ทางหลานทางครอบครัวหน่อยฮะ
ลูกสาวใจเย็นๆใจเย็นๆเขาก็มา หมอคนผู้หญิงนี่นิสัยใช้ไม่ได้เลย ทำไมถึงไม่มีใบนัดเจาะเลือดทำไมถึงไม่ถามว่าคุณยายน้ำตาลมันขึ้นเยอะนะสองร้อยกว่าคุณยายไปทำ
กินอะไรไม่ถามเลย เขาพูดจาเสียงดังไหม พูดกับคุณยาย เขาก็พูดเสียง ดังเหมือนกันแหละแต่เขาไม่ได้ตวาดเราเท่านั้น
ถ้าเจอหมอคนนี้บอกบอกพยาบาลที่ส่งบินเลยบอกว่า
ไม่หาค่ะหมอคนนี้เปลี่ยนหมอใหม่
ตอนนี้เสียใจไหมที่หมอมีพฤติกรรมแบบนี้
เราก็น้อยใจเหมือนกันเพราะเราไปสามครั้งนี้เราไม่เคยเจออย่างนี้
เรื่องระบบมันยังดูเป็นเป็นอนาล็อกอนาล็อกก็คือหนูก็คิดว่า
มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่พอจะหยวนๆกันได้
แต่หนูขอขอหน่อยได้ไหมคือคุณช่วยปฏิบัติพูดจากันดีๆหน่อยสิ
ถ้าระบบล่มก็พูดสิว่าคนไข้รอก่อนได้ไหมคะ
เออพูดดีๆกันแบบเนี้ยก็ได้แล้วซึ่งวันนี้ที่ที่หนูอะออกมา
หนูไม่ได้อยากเป็นกระแสหรือว่าอะไรนะแต่หนูอยากจะอยากจะออกมาเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ก็อยากให้ ปกป้องคุณยาย ปกป้องคุณยายใช่ปกป้องตัวเองปกป้องคุณยาย นะครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบข้อเท็จจริงครับที่โรงพยาบาลที่บางบัวทองเนี่ยนะครับ
หัวหน้าพยาบาลของโรงพยาบาลนั้น บอกว่าอยู่ในระหว่างการประชุมตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ คือตอนนี้ทางโรงพยาบาลยังไม่มีผอนะฮะเพราะว่าผอคนเก่าเพิ่งเกษียณไปครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่า คนที่มีปากเสียงกับญาติผู้ป่วยเป็นหมอจริงนะครับ ประวัติคนไข้ที่หายไป
ที่ผมบอกไปตอนต้นคือไฟมันช็อต ฝนตก นะฮะน้ำรั่วเข้ามาข้อมูลบางส่วนมันหายไปอยู่ในระหว่างการกู้คืนครับค่ะค่ะ อืม
และอัปเดตข้อมูลเข้าไปใหม่ทีนี้หมอในคลิปทางโรงพยาบาลเอาเรื่องเข้าที่ประชุม
คณะกรรมการบริหารของโรงพยาบาลแล้วแล้วก็จะมีการสอบสวนนะฮะ
เดี๋ยวลองไปดูลองไปฟังการชี้แจงของหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลบางบัวทองหน่อยฮะ จากเบื้องต้นนะคะก็ทราบว่าเป็นคุณหมอจริงนะคะข้อมูลตรงนี้มันหายไปเพราะว่าเกิดจากไฟฟ้ามันช็อตนะคะไฟฟ้ามันช็อตจากน้ำรั่วจากการเกิดพายุฝนตกหนักๆนะคะ ก็คือทำให้ข้อมูลเรา
แต่ว่ามันไม่ได้หายทั้งหมดนะคะก็คือมันหายเป็นบางส่วนค่ะ ก็คือในช่วงก็ประมาณสักสามเดือนแต่ว่าพวกเราก็กำลังดำเนินการที่จะกู้ข้อมูลนี้กลับคืนมานะคะว่าเราจะประสานกับคนไข้เพื่อมาพูดคุยในเรื่องของการสื่อสารที่ทำให้เราไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เนี่ยฮะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผู้บริหารใหม่มารับตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุม
นะครับ ค่ะก็อาจจะต้องดูเรื่องข้อมูลของคนไข้ก่อนเลยนะเพราะเข้าใจนะว่าหมอจ่ายยาไม่ได้เพราะว่าข้อมูลมันหายนะแต่คนไข้เองก็ไปกลับหลายรอบแล้วด้วย
นะคะ อาจจะต้องแจ้งตอนที่นัดเลยไหมในเอาเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนอะแ จ้งตอนที่นัดเลยไหมว่าเอาซองยามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงเวลานี้นะคะครับอื มครับ ครับ